คืออะไร จักกิ้มคือจิ้งจก
ส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกค่ะ

หนูชอบไอ้ตรงมัดจุกของพี่หอยอะครับ
พี่หอยเหมือนมาริโอมากเลยครับ

มาริโอเก็บเห็ดในเกมครับ จะกิน

คือตุ๊กแกแต่ว่าจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโต เออ พี่หอยพ่นพิษเหรอคะ
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขัน
ในยกที่สิบของการพบกันระหว่าง
ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
กับทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชนบุรี
ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ

ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
ในครั้งที่แล้วทีมลูกหมูสามตัว
ทั้งโชว์สเต็ปความพร้อมและความพริ้ว
กวาดคะแนนจากกรรมการไปได้ถึงยี่สิบเก้าคะแนน
ทีมกระต่ายซ่าที่เตรียมเพลงลูกทุ่งกลิ่นเมืองเหนือมาสู้
จะเอาชนะใจกรรมการทั้งสามท่านได้หรือไม่
มาเอาใจช่วยการแข่งขันในครึ่งหลัง
กับโจทย์เพลงซ่าท้าให้เต้นในยกที่สิบของร้องได้ยกกำลังซ่า
เชิญพบกับกรรมการเสนาหอยอาจารย์เจนพบคุณฝนธนสุนทร
และพิธีกรขวัญใจแม่ยกคุณชัยยามิตรชัย
ร้องได้ยกกำลังซ่า
วันนี้การแข่งขันเข้มข้นมากๆนะครับ
คุณผู้ชมเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
ผมบอกเลยนะครับว่าเหลืออีกเพียงหนึ่งยกเท่านั้นนะครับ
เราก็จะรู้ผลกันแล้วว่าทีมลูกหมูสามตัวหรือว่าจะเป็นทีมกระต่ายซ่านะครับ
ที่จะคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปได้จำนวน สามหมื่น บาท
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาชมอีกทีมหนึ่งเลยดีกว่านะครับว่า
ทีมกระต่ายซ่าเขาจะมาในบทเพลงอะไรเชิญตัวแทนของทีมเลยครับ
บทบาทผมมีอยู่แค่นี้เองครับท่านผู้ชมครับ
ครับ นำมา ส่งแล้วก็นำพากลับไปกินขนมแค่นั้นเองครับ นี่

คุณเวลาออกไปนั่งอย่างเงี้ยคุณทำหน้าที่คุณทำอะไรบ้าง

เอาล่ะทีมกระต่ายซ่าจากจันทบุรี
ในวันนี้นะครับมีอยู่หนึ่งคนในทีม

พี่หอยครับ อ๋อ เฮ้ยหอย ชอบพี่หอยมากไหมลูก ชอบ

พี่แซกอีกครับ เออ รสนิยมดีมากลูก ทำไมถึงชอบพี่หอย หนูชอบตรง
จุกของพี่หอยอะครับ เฮ้ยจริงๆเหรอทำไมถึงชอบมาลูก ไอ้ผูก ทำไมถึงชอบ
เนี้ย มันยึกยึก เออมันยึกยึกมันยึกยึก เออมัน นี่ นี่รู้สึกชอบหรือขยะแขยงอะลูก พี่หอยภูมิใจไหมที่ยังมีคนชอบ เฮ้ยคุณเสมา คุณ ครับ
พูดอะไรนะเมื่อกี้คือ ยังมีหมายถึงว่า ก็ก็ยังมีเด็กชอบไง
เหลืออยู่ ไม่ใช่เหลืออยู่ มี เด็กชอบตั้งคนหนึ่งอะ พี่ หอยครับ ชอบทั้งคนหนึ่ง เด็กเด็กๆบอกว่าชอบเพลงของพี่หอยมากเลยครับ ครับเพลงอะไรลูก แอบอยู่หน้าห้องน้ำ ชอบเห็น เพลงอะไรลูก เพลงอะไรที่หนูบอกอะ แซคคุณกำลังทำอะไรอยู่ กำลังเสียม เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งก่อนนะครับผมหมดหน้าที่ของผมแล้วครับผมขออนุญาตนั่งก่อน

บอกตรงนะว่าต้องต้องขอบคุณด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะว่านานจะมีคนชอบเราสักทีนึง

ทำไมครับรู้จักพี่หอยได้ยังไง

ไม่เคยครับ เพิ่งเจอเวทีนี้เป็นเวทีแรก ไม่เคย
ตอนนี้เจอพี่หอยแล้วอะ
อยากให้พี่หอยเล่นบอลกับหนูครับ เล่น

พวกเราไปถ่ายสนามบอลกัน เอาของง่าย
เอาของง่ายที่พอทำได้หน่อย ของง่ายๆลูก ขอ
ขอที่มัดผม เออ เออ เป็นไง

ถ้าน้องอยากได้ พี่ให้ นั่น

นี่เหมือนประกาศรางวัลตุ๊กตาทองเลย

มอบมงมอบมงมอบมงแล้ว

สละตำแหน่งวันนี้เอาละ

ครับ ในการ

ให้กับหนู

ถอดแล้วเหมือนเหมือนคนนี้มากเลยอะ ใครฮะ

อ่าวันนี้บ้านหลังนี้ผมบอกได้เลยว่า
มันมีพลังงานบางอย่างที่จะ เกิด ขึ้น ว่า ยิ่ง ยาก

อันนี้ไปดีกว่า นี่ให้ ไป อ่าเนี่ย อ๋อ
เอาเป็นแบบว่าสีเดียวไม่สวย

อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบสามสี
อยากได้ด้วย
ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กบอกว่าอยากได้ด้วย ว่าไงนะ
อ้าวอ้าว เอาไปสามสีเลยเหรอพี่

ตอนแรกอะเห็นไกลๆอะอยากได้แต่พอยืนใกล้ๆได้กลิ่นของมัน

หนูไม่มี
หนูไม่มี จุก เดี๋ยวอยากจุกไหม ลูก มีลูก อยาก

ก็บอกกับหนู หนูยังไม่จุก

นี่ อีกหนึ่งอัน

เราผูกข้างบนเนี่ยเป็นสองคนละ ครับ อ่า
เขามาเป็นทีมนะเว้ย เออ

หนูคิดถูกแล้วลูกที่ไม่เอา อันนี้

พี่ไหว้ละเอาไปเถอะ พี่หอยครับ ปันปัน ผมมีอะไรจะบอกครับ มีอะไรจะบอก
พี่หอยเหมือนมาริโอมากเลยครับ
โอ้ โห เอ

มาริโอเก็บเห็ดในเกมครับ

ขอบคุณมากที่ชอบแล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้พี่
ยังมีแบบว่าคนชื่นชอบเรา

ผมไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วครับ ละเมออยู่ อย่างเงี้ย อ๋อฝันใช่

อยู่อย่างนี้ทั้งคืนเลยครับ

ดีไหม แผนยังไงบ้างบอกได้ไหม วางแล้วค่ะ วาง นี่วางแล้ว ซ้อมตลอดเลยค่ะ
ใครซ้อมหนักที่สุดลูก ซ้อมหนักทุกคนค่ะ เท่ากัน
บรรยากาศตอนซ้อมเป็นไงบ้างลูกหนู ตอนกินข้าวเสร็จนะ หนูซ้อมซ้อม
น่าจะเป็นลูกคุณชัยยาได้นะ มีแบบแบบนี้ ทำไมอะคะ
อย่างนั้นเลยเหรอลูกเหรอ ซ้อมตลอด เลยลูกซ้อมกันหนักมากเพลงที่เราจะมาใช้ในวันนี้คือเพลงอะไรลูก
จักกิมกับตกโตค่ะ จักกิมคือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกค่ะ จักกิมคืออะไร จักกิมคืออะไร
แล้วคังคกอะลูกคังคก พี่หอยค่ะ
เอาละครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าคังคกนั่นคือพี่หอยเอง นี่เองเพิ่งรู้เพิ่งรู้ พี่หอย
กิ้มกับโต๊กโตคาดหวังอะไรในทีมนี้ครับ
คือเพลงนี้น่ารักนะแล้วก็คิดว่าการเต้นน่าจะคนละแบบกับสไตล์จินนี่ นะคะ

เพราะก็ต้องเอาวิชาจากคุณครูสอนอาราบิก
ของเขากลับมา อ๋อเลย

ผมคาดหวังว่าเขาอาจจะเอาวิชาจากคุณครูที่สอนอาราบิก

แต่ฝนว่าคนละสไตล์แน่นอน

แล้วก็ต้องน่ารักสดใสอย่างแน่นอน

เป้าหมายของเราที่มาในรายการในวันนี้

มีอะไรอยากจะบอกทีมพี่เขาไหมลูก

เต็มที่มากครับ

เพราะฉะนั้นขอเสียงให้กำลังใจหน่อยสิครับ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาชมโชว์น่ารักนะครับ

จักกิ้มกับต๊กโตครับ
ความน่ารักของน้องทีมกระต่ายซ่า
ทำเอากรรมการและคนดูม่วนซื่นกันเป็นแถว
ช่วงหน้าถึงคิวที่ต้องร้องแข่งแล้ว
ขอให้เพลงที่เลือกมาโดนใจผู้ชมและกรรมการนะครับ
ตักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตักโตก็คือตุ๊กแก
แต่ว่าจนแก่เพิ่งรู้ตัวแก่ก็คือต้องโต
เพลงจักกิ้มกับต๊กโตที่ทีมกระต่ายซ่าซุ่มซ้อมมา
จะทำได้ดีกว่าเพลงจินี่จ๋าของทีมลูกหมู
สามตัวหรือไม่มาตามดูกันต่อเลยครับ
ทุกคนเตรียมท่าไว้ให้ดีเลยเพราะว่าเพลงนี้มันแน่ๆ
พวกเราทีมกระต่ายซ่า
กลับไปให้ที่ประโดยแรงของเยี่ยมพวกข้าพลาด
วันนี้จะไป

พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน
พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน
จู่มันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับตักต่ออยู่ในห้องนอน
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุกตุกตุกแก
แจ็คกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยครับ
จู่มันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอน
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรและตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก่
จักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตักโตก็คือตุ๊กแก
แต่ว่าจนแก่เพิ่งรู้ตัวแก่ก็คือต้องโต
ตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตักโตก็คือตุ๊กแก
โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโต
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไง
ก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย
เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลย

ได้ไปเที่ยวดอยได้ไปไหว้พระ
แต่รู้กับเมืองด้วยนะ รู้มาตั้งสองคำ
นึกนึกไปแล้วมันก็ขำ
ไอ้ที่ว่าสองคำคือจะกิน
จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตคือตุ๊กแก
ต่อมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแก่ก็คือต้องโต
ตอกโตก็คือจิ้งจกตอกโตก็คือตุ๊กแก
ถูกแล้วเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
จิ้งจงจิ้งจกตัวโตโตเหมือนตุ๊กแก เอ๊ะ
แกต้องรู้ตุ๊กแกกันก็ต้องโต
สกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแก่
โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโต

โอ้

พ่อยกแม่ย่าช่วยกันใหญ่เลยนะลูกนะ

หนูคิดว่าตรงไหนคือจุดขายของเรา

ตกโตก็คือจิ้งจอกเฮ้ยตกโตก็คือตุ๊กแกเฮ้ยถูกแล้ว

โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโต
ตอกโตก็คือจิ้งจกตอกโตก็คือตุ๊กแก

ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต ชอบตรงนี้เหมือนกันเหมือนกัน
ย่าดูแล้วเป็นไงลูก
เก่งทั้งหมดเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ

เมื่อตอนแรกอันนู้นเต้นนี่ก็อยู่ข้างในก็ช่วยกันนะ

อยากค่ะ

ได้สิได้สิเต้นยังไงเต้นยังไง

พี่แซ็ก
เขานะ ถ้าถ้าแกล้งเขาไม่ให้คะแนนนะ

เดี๋ยวให้ป้าไปก่อนลูก
แวว อ๋อ
เขากลัวตุ๊กแกไม่ได้กลัวคังคก
ทำไงลูก ไหนไหนลูกอะ detail แจ็คกิมก็คือจิ้งจกสุโอนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแก

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเรียนคอร์สเต้นสักคอร์สก่อนนะ แต่กิน ไหน
ไหนหนึ่งเอาอีกทีขออีกทีหนึ่ง จะกินก็กินจ

ดูตุ๊กแกโตมาจนแก่ผมดูตุ๊กแกแล้วก็โต อีกทีหนึ่งสองสาม จะกินกับคิดจริง
เดี๋ยวขอโทษเมาเส้นพิษนี่เหรอคะ

จิ้มก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแก
ก็โต เออ

เออ เออเออ หนู

นี่ ทำไมอะทำไมมันไปลงที่ท่านั้น
ครับขอบคุณคณะกรรมการมากเดี๋ยวไปฟังคอมเมนต์กัน
สนุกมากเลยอะ เด็กทำกันสุดความสามารถแล้ว
เป็นหน้าที่ของกรรมการนะครับว่าจะคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ

น่ารักสุดเขาสามคนก็สามสไตล์เลยนะ
คือทั้งสามคนนี้เขาแบบเหมือนเขารวมตัวกันแล้วเขาเหมือนลงตัว
น่ารักกันคนละแบบคนละหน้าที่กันแต่ที่สำคัญคือพี่ฝนชอบตรงที่ว่า
เขาสมวัยเขาวันนี้พี่ฝนก็นั่งดูแล้วก็มีความสุขมาก
ไม่หุบเลยยังคิดอยู่ค่ะว่าถ้ากลับไปหมดการแข่งขันในในรอบนี้
ในครั้งนี้หรือว่าสิ้นสุดการแข่งขันในยกหน้าเนี่ย
พี่ฝนต้องคิดถึงพวกเขาแน่เหมือนเขาทำให้เรารักอะ
เหมือนเขาขโมยหัวใจเราไปอะ น่ารักที่สุด
แล้วคะแนนเท่าไหร่ถึงจะมีพอให้เขาอีกล่ะ
พวกหนูขโมยหัวใจไปหมดแล้วจริงทำไมลูก
ผมไม่ใช่โจรครับ ขโมยไม่ได้ครับ
หมาโจรป้นเงินป้นทองนี่เราไม่เอาแต่เราเอาโจรป้นใจ
พี่เอ รุ่นนี้ไม่ต้องสมาแล้วลูก จ้า
มีน่าล่ะพี่ฝนตัวเบียดอยู่งี้เพราะหนูตัวเล็กเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนี่
มาฟังคุณพ่อบ้างครับพ่อครับ
ความหนักใจก็คือมันเป็นการแข่งขันนะลูก
ถ้าเผื่อไม่ใช่การแข่งขันนะลูกนะ ถ้าเป็นกิจกรรมวันเด็กนะ
มีของขวัญมีรางวัลเท่าไหร่ก็ให้หมดไง
แต่พอมันเป็นการแข่งขันนะลูกมันต้องมีการเปรียบเทียบ
มันจะเห็นอยู่จุดหนึ่งเลยลูกซึ่งชัดเจนมาก

ความน่ารักเท่าเทียมกัน เสียงร้องทุกอย่างดีหมด ไม่รู้จะหาจุดไหนก็ไปดูความพร้อมเพรียง มันจึงมองเห็นว่า ขณะนี้ทั้งจิ้งจกและตุ๊กแก่มันมากันคนละทิศ
มันไม่มีเอกภาพในการเต้น จุดเดียวเลยลูกเอ้ยที่มองเห็น
อย่างอื่นหนูเลิศแล้วลูกเอ้ยปู่ให้กำลังใจนะลูกนะ
สิ่งที่หนูมีอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวรรค์เขาให้ลูกมา
มันเป็นสิ่งที่พระในบ้านมอบให้ลูกติดตัวไปจนตาย

ขอบคุณครับ

จริงแล้วพี่ฝนและคุณพ่อพูดไปหมดแล้วล่ะ

ผมบอกเลยสามคนนี้ชัดมากเลยนะ
รอเรือนี่มาทั้งมาทั้งเรือเลย
ไม่ใช่เรือธรรมดาเป็นเรือขนสินค้า

จำวันนี้เรามาทำให้ทุกคนมีความสุข

รักษาความน่ารักแบบนี้ไว้
เอาคำที่คุณพ่อบอกไปเอาไปปรับ

สำหรับคำแนะนำดีและมีคุณค่า
จากทั้งสามท่านกรรมการในวันนี้นะลูกนะ
เก็บเอาไว้แม้กระทั่งทีมนู้นด้วยฟังนะลูก

เห็นผลงานน้องวันนี้ดูได้เต็มตาเลย
ทั้งหกคนนี้ผมว่าไม่ใช่นักร้องประกวดทั่วไปครับ
เขาคือศิลปินร้องเล่นเต้นโชว์

ผมบอกได้เลยว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า
เหนือปลาร้ายังมีลูกหมู
ตัวแล้วก็กระต่ายซ่าครับผม

เป็นล้านคนถ้าได้ดูรายการนี้ครับ

ยังไม่ต้องมัวนั่งดูพวกเขาครับ ใช่

นี่แหละครับสมกับเป็นลูกคุณพ่อลูกเอ้ย
อันนี้ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าผมลืมขอบคุณไปสักนิดนึง

คังคกคือพี่หอยครับ

ในหัวจิตหัวใจของคณะกรรมการ

คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือ

คะแนนเต็มสำหรับเพลงนี้คือสามสิบคะแนน

จะได้คะแนนเท่าไหร่ครับ

เพลงสนุกพร้อมลีลาน่ารักของทีมกระต่ายซ่า

จากโจทย์เพลงซ่าท้าให้เต้น
กี่คะแนนมาลุ้นกันครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือ

คะแนนเต็มสำหรับเพลงนี้คือสามสิบคะแนน

จะได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
และคะแนนของทีมกระต่ายซ่าคือ

เหมือนพี่เหมือนน้องกันไปหมดแล้วขี้อ้อนกันทั้งหมดเลยเป็นครอบครัวเลยนะครับ
ในยกที่สิบได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดจำนวน ห้าพัน บาท

ดีใจเนอะ ดีใจกับเพื่อนไหม

ยกชิงชนะเลิศก็สำคัญยิ่งนักครับ
เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะชนะกันได้ทั้งสองทีม
และคณะกรรมการแต่ละคนนะครับ
จะเทคะแนนเต็มสิบให้กับทีมที่ชอบได้เพียงทีมเดียวเท่านั้นครับ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมด้วยนะครับ

ทีมกระต่ายซ่าทำคะแนนในยกนี้ได้ยี่สิบแปดคะแนน

นำทีมลูกหมูสามตัวอยู่สอง

ด้วยคะแนนรวม สองร้อยแปดสิบสอง ต่อ
แหมสูสีกันจริงๆ

เพราะว่าหนูได้ทำให้คนดูสนุกไปกับหนูค่ะ
แค่นี้หนูก็คิดว่าหนูประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
ผมก็ จะเอาคำคอมเมนต์ของกรรมการทุกท่านมาปรับใช้ครับ
เพื่อโชว์ครั้งหน้าจะได้ดีกว่านี้ครับ
ก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยค่ะที่ไม่ได้รางวัลนั้นค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ารอบหน้ายังมีเงินรางวัลก้อนใหญ่ให้เรารับอีกค่ะ
แพ้ในยกนี้นะครับแต่ก็ยังเหลืออีกยกนึงนะครับผม

เย้
พ้ชนะไม่สำคัญนะคะ เพราะว่า ทั้งสองทีมก็จะได้ทำเพื่อสังคมเหมือนกันค่ะ
ถึงแม้ว่าใครจะชนะใครแพ้นะคะ พวกเราทั้งสองกลุ่มนะคะ กลุ่มกระต่ายซ่าแล้วก็ทีมลูกหมูสามตัวนะคะ
ก็ยังเป็นเพื่อนกันตลอดไปอยู่ดีค่ะ

การสะสมเงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาทก็เดินทางมาถึงยกที่สิบแล้ว
ตอนนี้ศูนย์ซินปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชลบุรีมีเงินทุนสะสมอยู่ที่ สามหมื่น บาท
และศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีมีเงินทุนสะสมอยู่ที่ สองหมื่น บาท
และในครั้งหน้าจะเป็นยกที่สำคัญที่สุดก็คือ ยกชิงชนะเลิศ ซึ่งจะมีเงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดมูลค่าสูงถึง สามหมื่น บาท
ใครจะคว้าทุนก้อนสุดท้ายนี้ไปต้องห้ามพลาดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในวันนี้ครับเป็นรอบชิงชนะเลิศ
อสุริยนต์ ยาม สนธยา
นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
เพลงที่หนูร้องมันเปรียบเสมือนกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่มีทำนอง
สุดยอดแล้วน่ารักจริงครับ
ตัดสินใจยากมากเพราะว่าชอบทั้งคู่เลย
และทีมที่จะได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกชิงชนะเลิศมูลค่า สามหมื่น บาท